กับกรณีของคนที่เป็นคนในทีมของรัฐมนตรีธรรมนัฐคือพิตินันเนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วคนที่เป็นคนที่เป็นแม่งานในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เป็นกระทรวงพาณิชย์ของท่านถูกต้องนะคะ
คงเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่จะต้องเข้าไปดูแลหน้ากากอนามัย
ที่เป็นเรื่องของสินค้าควบคุมครับก็จะเข้าไปในกรณีนั้น
และผมก็ไม่รู้จักเลยว่าไม่ทราบว่าใครนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่
กระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนี้ส่วนเจ้าหน้าที่ส่วนอื่น
ที่เขามีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปดูแลตามกฎหมายของแต่ละฝ่ายก็คงจะต้องเข้าไปดู
ตลอดทั้งวันนี้เนี่ยนะคะกรมการค้าภายในได้เข้าไปถึงพื้นที่ไหนที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้แล้วบ้างหรือยังคะ
กรณีข่าวนี้ก็เป็นกรณีที่ที่ปรากฏเป็นข่าวซึ่งอันนี้ก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปดู
ในเรื่องของ ราคา ในเรื่องของปริมาณแต่ว่าต้องไปตรวจสอบความมีอยู่จริง
ว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรก่อนด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประหลัดกระทรวงพาณิชย์

ก่อนที่จะมีการเอาข่าวนี้มาเปิดในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะรัฐมนตรีเคยได้ยินเรื่องนี้มาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไหมคะ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงคืนเมื่อวานนะคะ
แต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาเขามีการพูดเรื่องนี้ที่เขาเกี่ยวข้องกับการซื้อขายหน้ากากเนี่ยมาตลอดเดือนกุมภาพันธ์
แล้วตัวเลขที่สำคัญก็คือสองร้อยล้านชิ้นเนี่ย
มันเป็นตัวเลขที่รัฐมนตรีเคยให้ไว้ว่าเป็นสต๊อกของประเทศไทย
ไม่ต้องห่วงว่า สี่ห้า เดือนมีใช้พอแน่
คือพอตัวเลขมันมาบรรจบกันพอดีนะคะ
ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยท่านสงสัยไหมทำไมรัฐมนตรีหรือว่ากรมการค้าภายใน
ยังต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องหน้ากากอนามัยอยู่นะคะ
อันนั้นเป็นกรณีของ กำลังการผลิตสต๊อก หน้ากากอนามัย
ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ในสถานการณ์ปกติที่เขามีเก็บไว้
ที่โรงงานได้แจ้งให้กรมการค้าภายในได้รับทราบ
แต่เมื่อสถานการณ์ถึงขั้นที่มีผู้ที่มีความต้องการใช้มาก
สถานการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไป
แล้วก็กำลังการผลิตเดิมเนี่ยผลิตได้เดือนละสามสิบล้านชิ้น
ซึ่งขนาดนั้นเนี่ยเหลือพอที่จะส่งออกด้วย

มีความต้องการใช้หน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นในช่วงโควิดในช่วงหลัง
อันนั้นกำลังการผลิตเพิ่มเป็น สามสิบหก ล้านชิ้น
เราก็ไม่อนุญาตให้ส่งออกอีกแล้ว
เพราะว่าต้องการให้ในประเทศพอใช้เสียก่อนนะครับ
ตลอดทั้งวันนี้กรมการค้าภายในให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้บ้างไหมคะท่าน

แต่จริงแล้วในเรื่องของการจัดสรรการกระจายหรือการดูแลสต๊อก
จำนวนของหน้ากากอนามัยทุกคนทวงถามอยู่ที่กระทรวงพาณิชย
เพราะว่าต้องเป็นคนที่รู้ในมือทั้งหมดแล้วของประเทศนี้
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผู้ชายคนนี้พูดถึงตัวเลขได้เป็นล้านล้านชิ้นเนี่ยนะคะ

กรมการค้าภายในมีรายงานความผิดปกติท่านบ้างไหมคะ
ไม่ได้มีการรายงานเรื่องนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อปรากฏเป็นข่าวนี้ก็ต้องไปตรวจสอบ
ว่ามันมีความมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไร
จะเข้าข่ายในการกักตุลหรือไม่ในลักษณะไหน
แล้วถ้ามีอยู่จริงเนี่ยมันเป็นหน้ากากอนามัยประเภทไหน
แต่ว่าถ้าเป็นหน้ากากอนามัยอย่างที่ผมเรียน
คือหน้ากากอนามัยที่ใช้เพื่อการแพทย์
มันมีการผลิตอยู่แค่สิบเอ็ดโรงงาน
และมีจำนวน สามสิบหก ล้านชิ้นต่อเดือนหนึ่ง หนึ่งล้าน

ซึ่งอันนี้ครับที่กระทรวงสาธารณสุข
กับกระทรวงพาณิชย์ได้มาบริหารจัดการร่วมกัน
เพื่อที่จะทำอย่างไรให้โรงพยาบาลสถานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ได้มีโอกาสที่จะใช้ก่อน
ก็เลยจัดสรรไปให้เจ็ดแสนชิ้น
ส่วนประชาชนทั่วไปทั้งประเทศรวมทั้งร้านขายยา

และมีระบบบริหารจัดการร่วมกันทุกวันครับ
ในการที่จะพิจารณาตัดสินใจว่าไปที่ไหน เท่าไหร่อย่างไร
แล้วก็ขณะนี้มีการส่งคนไปคุมที่โรงงานทั้งสิบเอ็ดโรง
เป็นตัวแทนกระทรวงพาณิชย์และตัวแทนจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ที่จะเข้าไปร่วมกันกำกับว่าวันนี้ผลิตได้เท่าไหร่

แล้วก็แจ้งมาที่ศูนย์กระจายหน้ากากว่า ได้ ผลิตรวมกันได้ล้านสองแสนชิ้น

เพื่อให้ศูนย์ได้มีโอกาสตัดสินใจว่าจะส่งไปที่หน่วยไหนเท่าไหร่
โรงพยาบาลเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้บริหารจัดการว่า
ส่งไปที่โรงพยาบาลไหนเท่าไหร่อย่างไร
ก็จะมีทั้งกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนกลุ่มโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
กลุ่มโรงพยาบาลที่สังกัด มหาวิทยาลัยแพทย์ต่างนะครับ
แล้วก็กลุ่มคลินิกเอกชนโรงพยาบาลเอกชน
รวมทั้งสังกัดกรุงเทพมหานครหน่วยการปกครองท้องถิ่นเป็นต้นครับ
รัฐมนตรีคะที่ฉันเลือกถามที่ ห้าแสนชิ้น

เพราะว่าถ้าเจ็ดแสนชิ้นนี้อาจจะต้องไปถามที่สาธารณสุขนะคะ
ขออนุญาตถามในงานของกระทรวงพาณิชย์ก่อน
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกว่าคือ สิบเอ็ด โรงงาน
ในกำลังการผลิตของประเทศไทยเนี่ยนะคะ

คือคนของกระทรวงพาณิชย์และกองบัญชาการกองทัพไทยเหรอคะ
ที่เป็นตัวแทนเข้ามาร่วมกันครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้คะ?
คือกองบัญชาการทหารสูงสุดที่ขอความร่วมมือไปในการที่จะเข้ามาช่วย
อันนี้เป็นเรื่องที่กรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือไป ค่ะ

ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นกรณีวิกฤต
แต่หมายความว่าเพื่อที่จะเข้าไปช่วยดูในเรื่องของการผลิต
และการกำกับตัวเลขผลผลิตที่ออกมา
เพื่อรายงานให้ ในส่วนของศูนย์ กระจายหน้ากากอนามัยได้รับทราบ
นะครับค่ะ เอ๊ะเรียนถามเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ
ถ้ามีสถานการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยคนของกระทรวงพาณิชย์ไม่พอในการทำเรื่องนี้เหรอคะ
ก็พอครับเพราะส่งไปสองคนแต่ว่าก็เพื่อที่จะให้เกิดความรู้สึกว่า
มันสามารถที่จะกำกับดูแลได้เข้มแข็งเข้มงวดขึ้น

ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ค่ะคือได้รับความร่วมมือจากโรงงานเป็นอย่างดีที่ฉันถามปลายทางบ้างนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยมีการมีการควบคุมดูแลกำกับดูแลกันแบบไหนคะ
ที่ทำให้นะตอนนี้แม้กระทั่งสมาคมร้านขายยาเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาร้องเรื่องนี้เรียนเข้าใจเรื่องของเรื่องของการไม่ได้ต้องรวมศูนย์ไปที่กรมการค้าภายในนะคะ
เข้าใจเรื่องนี้แล้วแต่ประเด็นคือตกลงร้านขายยาเนี่ย
ทำไมถึงยังไม่ค่อยจะมีขายทำไมเรียนไปถึงยังหาซื้อไม่ค่อยจะได้คะ
ซึ่งอันนี้กรมการค้าภายในก็เป็นผู้จัดสรรไปให้
สำหรับร้านขายยาทั่วประเทศก็ได้มีตัวแทนมาประชุมอยู่ตลอดนะครับ
แล้วก็ได้รับในส่วนที่จะกระจายไปให้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นต่อวัน
ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่ามันก็ยังไม่ทั่วถึงก็จะต้องใช้ทยอยว่าวันนี้ สองหมื่นห้าพัน ไปที่ไหน
วันนี้สองหมื่นห้าไปที่ไหนวันนี้สองหมื่นห้าไปที่ไหน
ซึ่งอันนั้นก็เป็นกรณีที่จะมีการประชุมร่วมกันในศูนย์กระจายหน้ากาก
แต่ว่าถ้าถามว่าพอหรือไม่ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าขณะนี้
ความต้องการประชาชนเนี่ยสูงขึ้นหลายเท่าตัว แล้วก็ทันทีที่เมื่อสินค้าไปถึงเนี่ยเข้าใจค่ะ
ก็อาจจะทำให้สินค้าหมดไปจากชั้นวางเนี่ยในเวลาที่รวดเร็ว นะครับ เพราะว่าของมันมีจำกัดนะ เข้าใจ ค่ะแล้วค่ะ
รัฐมนตรีคะเรียนได้ประเด็นจากต้นทางผู้ตรวจสอบน่าจะเป็นผู้ตรวจสอบหลักก็คือกระทรวงพาณิชย์ของรัฐมนตรีนะคะ
เรียนขออนุญาตวันนี้เราอาจจะคุยกันสั้นหน่อยนะคะน่าจะได้รบกวนท่านอีกถ้ามีเวลาดิฉันอยากเชิญท่านมารายการด้วยนะคะ
ยังไงเบื้องต้นวันนี้ขอบคุณท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบ สวัสดีครับ